ผมคงอยู่เล่นบาสที่อเมริกายาวเลย
มันก็เลยเป็นคำถามที่ติดอยู่ในค้างคาใจว่า

ผมจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในวงการบาสตรงนี้บ้าง
ผมมองว่ากีฬาบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่ได้สกอร์ไว

หรือแบบนั้นอาจจะสกอร์เยอะมาสกอร์น้อยแล้วก็แล้วแต่

ภายในเวลา ยี่สิบสี่ วินาทีเนี่ยคุณได้ลุ้นละหนึ่ง สอง สองแต้มหรือ สาม แต้มอะไรเงี้ย
ผมเลยมองว่าบาสเกตบอลเป็นกีฬาที่เร็วฉาบฉวย
และเป็นกีฬาที่ใช้ประสาทสัมผัสค่อนข้างเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการยิงประตู
มันเป็นกีฬาที่มีความเฉพาะเจาะจง

เมื่อคุณเล่นบาสเป็นคุณจะรู้เลยว่าคนนี้เลี้ยงบาสสวย
คนนี้ยิงบอลสวย คนนี้กระโดด dunk ได้
มันเป็นทักษะเฉพาะตัวและมันมีเสน่ห์ของมันอยู่
นะครับผมเนี่ยก็คือผมมองว่าบาสเกตบอลเนี่ย
เวลาคุณดูให้คนยิงลงเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันตื่นตา ตื่นใจแล้ว นี่
การหมุนตัวมันมีทักษะมากมายที่คุณจะหลบคู่ต่อสู้

ผมก็ว่าทุกอย่างมันเป็นมิติของความน่าสนใจทั้งนั้นเลย
พอมันเป็นลีกเล็กปุ๊บเนี่ยเอ่อก็มีลีกเนี้ยแยกออกมาใหม่

ก็เลยบอกว่าขอนักกีฬาไทยหนึ่งคนไปไปเล่นที่นั่น
เสงก็เลยติดต่อมาตอนแรกเขาจะเอาพี่โมดกับพี่บอล
ที่พี่บอลบอกรู้สึกว่าเขาเขาอายุเยอะแล้วเอาเด็กรุ่นใหม่ไปดีกว่า

ผมก็เลยรู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากๆ แล้วผมก็ได้ไปเรียนรู้วิธีการเล่นบาสเกตบอลที่นู่น
พอไปเล่นครั้งแรกรู้สึกว่าปรับตัวได้ค่อนข้างยาก

หมายความว่าแบบมีการปะทะไม่ได้ชนไม่ได้รุนแรง
แต่มันคือการเล่นที่ดุดัน แข็งแรง ทักษะแล้วก็มีความพลิ้วไหวมีความเร็ว
สิ่งที่มาเจอก็คือว่าต้องเปลี่ยนแปลงวิสัยในการเล่น

ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยทุกคนเต็มสิบหมดเลย
วิธีการเล่นบางทีก็จะมีแนวบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นวิธีการเล่นตัวต่อตัว

เพราะว่าเอ่อเป็นเอเชียแล้วก็ไม่ค่อยได้ลง
แต่สิ่งสำคัญก็คือผมได้ซ้อมกับพวกเขาตลอด
ผมก็เลยรู้วิธีการเล่นเล่นการเล่นตัวตัว
วิธีการเลี้ยงวิธีการเล่นตัวตัวได้ฝึกกับเขาตลอดเลย
ก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อบาสเกตบอลที่อเมริกาเป็นแบบนี้นี่เอง
ปีแรกอะผมได้ไปเพราะว่าโอกาส ที่ที่ที่ด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่เขาส่งมอบให้
แล้วปีสองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทิ้งโอกาสตรงนั้น
โดยทีมแชมป์เขาก็ดึงตัวผมไปเล่น
ปี สอง ผมเลยมีโอกาสได้ได้ไปเล่นที่โรเชสเตอร์
ต้องบอกก่อนว่าโค้ชเขาอยากให้ผมเล่นเขาอยากให้ผมเล่นจริงๆ

ทุกอย่างที่อะไรเกี่ยวกับบาสเกตบอลและง่ายกับผมสำหรับผมด้วย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นบาสเกตบอลตัวต่อตัวต่อไป
มันเป็นระบบทีม แผนของเขานี่ประมาณรวมส่งหลังส่งข้างด้วย สามสิบ แผน
ผมพึ่งแต่ความสามารถเฉพาะตัวแล้ว มันกลายเป็นว่าผมใช้ระบบทีม

แต่มันง่ายขึ้นในระบบว่าเรารู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง
เราคัดไปนู่นไปนี่เราต้องไปสกรีนเราต้อง

มันจะทำให้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการเล่นมันมีมีค่อนข้างเยอะขึ้น
แต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดจากการเล่นตรงนั้น

เกิดจากการฝึกซ้อมเนี่ยเพื่อนมาเหยียบขาแล้วก็ชนมันเลยทำ
ตัวผมร่วงเบี้ยวๆไปแล้วก็ลูกลูกสะบ้ามันก็หลุดเลยเบาะเลย
ผมก็ค่อนข้างเสียดายโอกาสตรงนั้นค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าโค้ดเองก็ค่อนข้างที่จะ ดันผมขึ้นมา
และผมก็เริ่มเรียนรู้ระบบการเล่นของเขาเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่เจ็บอีกครั้งเนี่ย
ผมคงอยู่เล่นบาสที่อเมริกายาวเลย

เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันตรงตามความฝันทุกอย่างหมดแล้ว
สำหรับตอนเด็กอะผมผมไม่มีเพื่อน
บ้านผมอะอยู่ชานเมือง
แล้วบ้านเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเป็นซอย
แล้วก็มีบ้านเดียวตรงนั้นเลยไม่เป็นไม่ใช่หมู่บ้าน
แล้วผมไม่มีเพื่อนคุณพ่อก็เลยสร้างสนามบาส
สนามบาสให้ผมหลังบ้านข้างๆบ้านไม่ใช่ว่าหลังบ้าน

ผมเล่นมันทุกวันโดยบาสเป็นเพื่อนผม
แล้วผมก็รอคุณพ่อกลับมาจากที่ทำงานประมาณ ห้าหกโมง

การที่พูดจริงจังก็คือผมเริ่มซ้อมในวันเสาร์อาทิตย์
ผมเริ่มต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งหรือ สอง ชั่วโมง
ในการซ้อมทุกวันเสาร์อาทิตย์ตอนเช้า

แต่ผมรู้ตัวอีกทีก็คือว่าผมรักมันไปซะแล้ว

ผมต้องตื่นตีห้าครึ่งเอง
แล้วก็พยายามอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวให้เรียบร้อย
เพื่อจะทันรถสองแถวในรอบหกโมง
เพราะถ้าผมพลาดรอบนี้ไปอะ รถมันจะเต็มมาก
แล้วมันก็จะไม่ไม่สามารถไปโรงเรียนเช้าได้เลย
และผมก็ไม่สามารถไปไปถึงนั่นเพื่อ
เล่นบาสได้เลยเขาเข้าแถวกันแล้ว ผมจะไม่มีเวลาเล่น คุณพ่อบอกผมบอกว่า อยากจะเอ่อให้ผมมาเข้ามาเรียนที่ที่ทิวไผ่งาม นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ผมได้ไปเปิดโลกบาสเกตบอลของผมอีกอย่างหนึ่ง
ผมจะเลี้ยงบอลไม่ได้ดี แต่ว่าผมผมผมแน่นกว่าคนเขาไม่ว่าจะเป็นการขอบอล
ไม่ว่าจะเป็นการทำสกอร์ไม่ว่าจะเป็นท่าชูตเรื่องของทักษะพื้นฐานต่างๆเนี่ย
ผมค่อนข้างที่จะแน่นกว่าคนอื่นเขาเพราะคุณพ่อสอนมาอย่างดี
ทีนี้อายุสิบสี่ปุ๊บเนี่ยคุณครูก็เลยครูโจเนี่ยเขาอยากจะปั้นผม
เขาก็เลยเอาผมเนี่ยไปติดทีมอายุ สิบแปด ตอนนั้นแข่ง สามสาม ที่ต่างประเทศ
พอเข้าแคมป์ปุ๊บแล้วผมก็ไปเล่นไปซ้อมกับพวกโค้ชฟิลิปปินส์
โค้ชฟิลิปปินส์ก็รู้สึกว่าเขาเขาเรียกตัวผมมามามามาโชว์ทักษะให้ดู
ตอนที่ให้คนอื่นเขาไปพักกินน้ำ
พอผมทำไปเรื่อยๆปุ๊บเขาก็ถามว่าผมอายุเท่าไหร่เอ่อ
ตอนนั้นครูเขาบอกว่าเขาพูดผิดเป็นอายุสิบแปดแต่จริงแล้วผมอายุสิบสี่
ผมก็เลยมีความคิดว่าแล้วถ้าผมพูดว่าอายุสิบสี่อะไรจะเกิดขึ้น

มันก็เลยเป็นคำถามที่ติดอยู่ในค้างคาใจว่า
ถ้าวันนั้นครูเขาพูดถูก ผมจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในวงการบาสตรงนี้บ้าง
ผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นแสดงว่าผมต้องมีอะไรบางอย่างที่ผมสามารถพิสูจน์ตัวเอง
เห็นว่าบาสเกตบอลของเมืองไทยก็สามารถเป็นที่ต้องการได้เหมือนกัน
ผมเริ่มติดทีมชาติตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็อยู่มาถึงตลอด
ผมรู้เลยว่า skill ทักษะของคนไทยไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลย
แต่สิ่งสำคัญที่เขาขาดก็คือความต่อเนื่อง ขาดโอกาส
มันทำให้เขาต้องละทิ้งความฝันของการเป็นนักกีฬาออกไป
แล้วก็ไปใช้ชีวิตตามปกติทั่วไป
มันทำให้ชีวิตการเล่นกีฬาของเขามันสั้นลงไป
ผมอยู่ปีหนึ่ง ที่มศวแล้วผมต้องอยู่ที่นครนายก
แล้วคุณพ่อต้องขับรถจากนครนายกไปที่กกท.
พอซ้อมเสร็จต้องกลับมาขับขับมาส่งผมที่นครนายกต่อ
แล้วก็ขับไปกลับกลับไปกลับไปกลับเงี้ย
เพราะว่าผมตอนนั้นผมยังเรียนปีหนึ่งอยู่ผมขาดเรียนไม่ได้
แล้วผมก็รู้สึกว่าพ่อพอเถอะเราเราหยุดกันทำอย่างนี้มันไม่ดีกันทั้งหมด

ถ้าปีนี้มันยังไม่พร้อมก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฝืน

ผมรู้สึกว่าผมยังมีเวลาอีกเยอะที่ผมสามารถที่จะติดทีมชาติได้
ผมก็เลยมาติดอีกทีมชาติทีตอนอายุ ยี่สิบ

คือผมประทับใจทุกครั้งที่ผมเล่นบาส

แล้วกลับมาชนะในในการครึ่งต่อเวลาครึ่ง
ผมเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับกับตอนนั้น
ตอนที่ผมติดทีมชาติเยาวชนทีมชาติเขาย้ายไปอยู่กับมาเลเซียพอเขาย้ายไปอยู่กับมาเลเซียเนี่ย
ผมก็แข่งกับเขาแข่งกับมาเลเซีย
แล้วแล้วพอจบทัวร์นาเมนต์นั้นเขาเดินมาบอกผมว่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้มันเป็นมันเป็นแรงบันดาลใจของผมอย่างหนึ่ง
ว่านี่คือสิ่งที่ที่ผมภูมิใจ

แต่ผมจะรับข้อหนึ่งก็คือผมที่ผมผมคือคนที่ซ้อมหนักที่สุดในประเทศไทย

ผมพูดตรงนี้กับสื่อกับคนทั่วไป
เพราะผมต้องการให้ทุกคนชนะผม
ให้คิดว่าผมทำงานหนักที่สุดในประเทศไทย
อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะอยากจะบอกเขา
ว่าผมอยากรู้ว่าจะมีใครสักคนที่อยากชนะผม

วอร์มเสร็จปุ๊บรับบอลครั้งแรกเลย ผมจะเริ่มนับเลย
นั่นหมายความว่าผมสร้างไอการยิงครั้งแรกผมต้องลงทุกครั้ง
เพราะมันเชื่อมโยงกับการที่ว่าถ้าผมยิงพลาดในเกมการแข่งขัน
สองลูกสามลูกติดผมโดนเปลี่ยนออกและนั่งยาว
นี่เลยทำให้ผมต้องซ้อมอะไรก็ตามที่ทำให้ผมต้องอยู่รอดให้ได้
ก่อนที่ผมจะปล่อยบอลถ้าผมไม่มั่นใจเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมจะไม่ยิง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมจะปล่อยบอลผมมั่นใจเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสลง

ผม train ตัวเองมากพอที่จะทำให้รับผิดชอบต่อการล้า
ผม train ตัวเองมากพอที่จะสู้กับความคิดของตัวเองเวลายิงกันไม่ลง
ฉะนั้นถ้าคนอื่นน่ะลูกแรกไม่ลงอะคนจะคิดว่าน้องๆที่เขายังยังสามารถไดเข้าหาห่วงได้
ไม่เป็นไรยังมีเวลาเล่นอยู่แต่ของผมมันไม่ใช่
ลูกแรกถ้ายิงไม่ลงปุ๊บนั่นหมายความว่าเวลาของผมมันสั้นเกินเกินกว่าครึ่งแล้วนะ
นั่นหมายความว่าลูกที่สองถ้าผมไม่ลงอีกเนี่ยนั่นหมายว่าผมโดนเปลี่ยนออกทันทีนะ
ผมรู้ทันทีเลยว่าถ้าผมพลาดลูกสองเสียงอ่อนนั่นคือตัวผมเอง
มันยิ่งกดดันมากกว่าเดิมอีก แต่ว่าผม train ตัวเองเพื่อให้เจอสถานการณ์นี้
มันเลยทำให้ผม sharp ขึ้นแบบว่าผมรับบอลปุ๊บผมรู้เลยว่า ผมยิงลงแน่ๆ
เพราะว่ามันผมสร้างผมซ้อมตัวเองเพื่อหนักกว่าสถานการณ์นี้เพื่อมาแข่ง
ตอนที่ผมเจ็บจากที่อเมริกา ผมเขียนไว้แล้วว่าเออผมไม่อยากให้ความรู้ที่ผมมีมันตายไปกับตัวผม
ผมอยากจะให้เห็นคนไทยสักคนไปได้ไปได้ไกลกว่าผม
ผมคิดที่อยากจะเป็นให้ความรู้น้องๆ
แค่ให้ความรู้ก่อนยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโค้ชหรือเปล่า
แต่พอเรากลับมาปุ๊บเราเป็นรุ่นพี่เราเราขอขอนายว่าอยากจะเล่นครั้งสุดท้ายกับสโมสรที่เขาปั้นเรามาก็คือครูโจ
พอเราเป็นพี่เลี้ยงก็คือเราก็สอนน้องๆเขาไปเรื่อยๆ แนะนำวิธีการเล่น
พอเราแนะนำปุ๊บเราเริ่มมันเริ่มเป็นตัวสะท้อนว่าเฮ้ยจริงๆเราอยากเป็นโค้ชนะ
เวลาเราสอนเขาแล้วเขาทำได้ เขาไม่เข้าใจแล้วเขาเห็นภาพ เรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราทำได้นะ
นี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำและมันตรงกับสิ่งที่เราเขียนไว้ว่าเราอยากจะให้ใครสักคนไปได้ไกลกว่าเรา
การที่คนที่เล่นบาสเกตบอลในระดับที่อยู่ระดับสูงสุดเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นตัวแบบอย่างให้กับนักรุ่นน้องถัดไปเรื่อยๆ
และผมก็อยากจะฝากถึง รุ่นพี่แต่ละคนรู้รับผิดชอบหน้าที่ของเขา
ทำยังไงก็ตามให้ให้เด็กรุ่นใหม่มองเขาว่าเออในสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จ
สิ่งที่เขาทำได้เนี่ยมันไม่ได้แค่โชคช่วย
มันไม่ได้แค่เพราะว่าโอกาสเพราะว่าคนเล่นบาสน้อยไม่ใช่
เขาทำงานเขาทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อเขาได้มา
ไม่ว่าจะเป็นการเล่น weight รับผิดชอบ skill ตัวเอง
มีความรับผิดชอบในการฝึกซ้อมมีระเบียบวินัย
อะไรพวกนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมันช่วยให้ส่งผลให้กับว่า
เป็นต้นแบบให้กับเด็กคนรุ่นใหม่
คนที่เป็นรุ่นต้นแบบเนี่ยเขาทำหน้าที่ตรงนั้นได้ได้ได้ดีเปล่าแค่นั้นเอง
จริงๆ ทุกอย่างมันก็จะยากตั้งแต่ครั้งแรก
แล้วมันก็จะง่ายขึ้นถ้าเราฝึกซ้อมกันได้สม่ำเสมอ

ข้อที่ยากก็คือทำยังไงให้มันสม่ำเสมอนี่แหละ
คือข้อที่ยากที่คนคนจะไม่สามารถไปถึงจุดจุดตรงนี้ได้
เพราะเขาจะยอมล้มเลิกก่อนกลางทาง